ของโควิดสิบเก้าเมื่อวานนี้แถลงข่าวจากสบค.
มีผู้ติดเชื้อเพิ่มหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดรายนะครับยังวางใจไม่ได้
แต่ว่าเคสของคุณมะตูมเนี่ยเหมือนกับว่าจะมีปัญหาพอสมควร
เพราะว่ามีคนเกี่ยวเนื่องแล้วติดต่อเนื่องกับเคสของคุณมะตูม

คือตอนนี้มันงงตรงที่ว่าคุณหมอแถลงอย่างหนึ่ง
แต่ผู้ประกาศคนนั้นบอกว่าผมไม่ได้ไป

ผมไม่ได้ไปนะฮะแล้วผมก็ไม่ได้แบบว่าโกหกหรือว่าเปลี่ยนแปลงไทม์ไลน์ตัวเอง
มาดูก่อนว่ามันเป็นอย่างไรคุณผู้ชมนะฮะ
อธิบดีกรมควบคุมโรคครับนายแพทย์โอภาษการกวินพงศ์ท่านแถลงถึงการสอบสวนโรค
แล้วก็ไปสัมผัสกลุ่มเสี่ยงอย่างนั้นอย่างนี้กักตัวตัวเองได้ทันอะไรแบบนี้
จุดเริ่มต้นเนี่ยนะฮะเขามาจากผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะฮะอายุสามสิบสามปีไม่มีอาการแล้วก็ไปเที่ยวสถานบันเทิงที่เชียงใหม่
ไม่ได้มีการเว้นระยะห่างกันไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย
กับปาตรงปาร์ตี้กันไปทำให้มีผู้ติดเชื้อ
ในสถานบันเทิงที่นั่นจำนวนมาก
ซึ่งเรานำเสนอข่าวไปแล้วก่อนหน้านี้
ในกรุงเทพมหานครในวันที่เก้ามกราคมแล้วงานนั้นก็มีคนไปเยอะ
เกิดการแพร่กระจายของเชื้อเกิดขึ้นนะครับขณะเดียวกันหนึ่งในนั้นอันนี้คุณหมอแถลงนะครับว่า
การสอบสวนโรคนะฮะแล้วก็สอบสวนประวัติของผู้ประกาศข่าว
ได้ไปร่วมงานเลี้ยงนี้กับคุณมะตูมเช่นเดียวกัน ค่ะ
หลังจากนั้นในวันที่สิบหกมกราคมก็ไปร่วมงานอีกงานหนึ่ง นะฮะ นี่ไงนี่ไง
อีกโรงแรมหนึ่งโดยในกลุ่มผู้ร่วมงานเขามีแอปพลิเคชันหมอชนะ
แจ้งเตือนว่าเฮ้ยมีผู้ติดเชื้อในโรงแรมนี้ในช่วงเวลานี้
สังเกตอาการด้วยให้รีบไปพบแพทย์ต่าง
รวมทั้งหมดมีสามกลุ่มซึ่งเชื่อมโยงกันกับงานเลี้ยงตั้งแต่ที่เชียงใหม่
งานเลี้ยงของวันเกิดคุณมะตูมแล้วงานที่ผู้ประกาศคนนี้ไป
ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อรวมทั้งหมดสิบเก้าราย
เรียนทุกท่านขอชี้แจงเบื้องต้นดังนี้
ไม่ได้เดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่นานมากแล้ว
ตั้งแต่วันแรกที่พบเชื้อและไม่เคยแก้ตัวหรือว่าเปลี่ยนแปลงข้อมูลใด
ขอบคุณครับจากส กรกฎนะฮะ ยี่สิบสี่ มกราคม
อ้าวแสดงว่าที่คุณหมอแถลงว่าผู้ประกาศคนนี้ไป
กับที่ตัวเขาเองยืนยันว่าเขาไม่ได้ไปอันนี้ไม่ตรงกัน
การสอบสวนโรคอาจจะยากขึ้นนะครับ
ทีนี้อธิบดีกรมควบคุมโรคเขาบอกอย่างนี้นะครับว่า
เห็นไหมครับว่าคนที่ติดโรคนั้นคืออะไร
ที่เสี่ยงคือจุดแออัดอากาศที่มันถ่ายเทไม่สะดวก
คนที่ไปร่วมงานก็คือไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย
อย่างที่เราเห็นกันไปคือผับบาร์ต่างโรงแรมห้องที่มีการจัดงานเลี้ยง
แล้วคนไปรวมกลุ่มกันเยอะโดยเฉพาะงานวันเกิด
มีการกินเลี้ยงเป่าเค้กมีเครื่องดื่มแอลกอฮอลสูบบุหรี่
ทั้งหมดทั้งมวลมันทำให้มีสารคัดหลังกระจายไป
น้ำลงน้ำลายต่างนะฮะล้วนแต่เป็นปัจจัยเสี่ยงในการแพร่เชื้อทั้งสิ้น
และตอนนี้คนติดเชื้อส่วนใหญ่ไม่แสดงอาการ
ตรวจไข้ไปคุณจะเอามือไปอังเอาหน้าผากไปอังไข้มันขึ้นมาปกติ
แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่เป็นถูกไหมฮะ
อันนี้คือความเสี่ยงแล้วก็ค่อนข้างจะยากในการดูว่า
ใครเป็นใครไม่เป็นดังนั้นสวมใส่ไว้หน้ากากอนามัย
อย่าไปจุดที่มันแออัดจุดเสี่ยงเลย
ป้องกันไว้ดีที่สุดนะฮะตั้งกาดสูงนะคุณ
หมอธิระวรธนรัฐของจุฬาเนี่ยนะคะ

เพราะฉะนั้นเรื่องของการสังสรรค์ต้องงดนะคะ

รับประทานอาหารร่วมกันยังควรที่จะต้องงดอยู่นะคะ

ท่านบอกว่าการติดเชื้อโดยไม่รู้ตัว
น่าจะมีอีกหลายเคสน่าจะมีอีกไม่น้อย

ตอนนี้คงยังไม่รู้ว่าเราเป็นหรือเปล่าถูกไหม